ชูวิทย์ตีแสกหน้า สนับสนุนโดย
รอยัลเฮาส์สร้างบ้านด้วยสมอง
สมหวังเงินสั่งได้กู้ง่าย
ไว้ใจเรา
อยู่ใน เอส ยี่สิบหก โปรเกสโกสูตรใหม่

คิดคุณมิ้นครับเยอรมันขอโทษ
ษนะไม่ใช่ลาวเขมร
พม่าที่ตำรวจจะ
ข้ามไปแล้วล็อกตัวขอประสาน
งานปากเปล่าเอาตัวกลับไม่

มันเนี่ยเป็นประเทศตั้งอยู่ใน

มันถึงเป็นล้านคนค่ะเยอรมันมี
สนที่สัญญาหนึ่งเก้าห้าหนึ่งอันนั้นหมาย
ความว่าปีหนึ่งเก้าห้าหนึ่งก่อนหน้านั้นมี
สงครามล้างเผ่าพันธุ์

มันค่ายิวไปเยอะดังนั้น
มันก็เป็นสมาชิกของภาคี
ศหนึ่งเก้าห้าหนึ่ง ซึ่งจะต้องคุ้มครองผู้ลี้

ไม่ว่าการหางาน นะไม่ ค่ะ

นะต้องกินต้องอยู่ต้องหาที่
อยู่อาศัยอะไรต่างคือแบกรับภาระ
เอาไว้หมดเลย ดังนั้นผมแปะไว้ข้างฝาได้
เลยว่าพบตรกับทีม

มือเปล่าเลยเหรอคะ มือเปล่าฮะเพราะ

แล้วว่าไปทำไมคุณมิ้น

ครับนี่คือสนามบินแฟรงค์เฟิร์ตเย
มันที่เยอรมันเนี่ย

มันเป็นเซ็นเตอร์แล้วจะบินไปต่อที่
อเมริกาใต้ก็ไปที่แฟรงเฟิร์ตได้ การไปที่

รมันนะฮะทีนี้ความเข้าใจเนี่ย
เราต้องเข้าใจก่อนว่าเมื่อลงไปที่
เยอรมันเนี่ยแล้วพระพรมอดีต
พรมเมธีเนี่ยเข้าไปยื่นนะ

สามารถที่จะเข้าประเทศเย
มันได้แต่เนื่องจาก ประเทศเยอร

แล้วก็กักตัวพรมเมธี

คือความเข้าใจผิดอันแรก นี่เป็นความเข้าใจผิด

สองต่อมา อดีตพรหมเมธีผู้ช่วย
วัดสัมพันธวงศ์ยื่นขอ

ว่าง่ายไม่ง่ายตรงนี้แหละครับนะฮะตรงนี้

เพราะมีว่าคุณคิดว่าไม่

ว่า พรมเมธีเนี่ยนะ ไปเยอรมันนี่
โดยไม่ได้วางแผนเหรอ

ใจผิดครับพรมเมธีเนี่ย
วางแผนตั้งแต่ต้นแล้วว่าจะไปเย

ซ้ำเพราะข่าวนี้ถ้าคุณมิ้น

ตลอด เงินทอนวัดเงินทอนวัด ค่ะ
มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว ล็อตหนึ่งล็อตสองล็อตสามนะฮะ
ตัวเองทำอะไรย่อมรู้ตัวอยู่
และตัวเองเนี่ยมีลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นตำรวจที่เป็นผู้ใหญ่ก็อาจจะมีการหาลือ
มีการวางแผนแล้วทำไมต้องเป็นเยอรมัน
นั่นน่ะสิส่วนใหญ่คนจะคิดว่าอะถ้าพูดถึงในอดีตที่เป็นพระที่เคยมีคดีแล้วก็หนีไปส่วนใหญ่เขาไปอเมริกากันไม่ใช่เหรอคะ
อืม ตรงนี้สำคัญครับ ไม่ไปหรอกครับ ไปเยอรมันก็เพราะว่ามีวัดธรรมกายเครือข่ายอยู่เนี่ยในยุโรปเนี่ยถึง ยี่สิบสาม วัด และใน ยี่สิบสาม วัดเนี่ยมี เจ็ด วัดอยู่ในเยอรมัน

ปีห้าแปดไปอีกครับเป็นแม่กอง ทำสนามหลวงคือหมายความว่าเป็นผู้ ตรวจข้อสอบอะไรต่างๆนะในของพระที่สอบกันปีห้า แปดนะความใกล้ชิดของพรหมเมธีกับเยอรมันเนี่ยไม่ใช่ไม่มี อืม

ทีนี้พอไปดูเรื่องการลีภัยเราต้องบอกก่อนนะว่าลีภัยเนี่ยเยอรมันเนี่ยมีอนุสัญญาลีภัยปี หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง ที่เมื่อกี้ผมได้อธิบาย

นับถือศาสนาหรือ เรื่องของสังคมเป็นสมาชิกของสังคมนี้แล้วแสดงความเห็นไม่ได้เลยพอแสดงความเห็นก็โดนจัดการ นี่ นี่ คือนี่คือ หลักเกณฑ์เลยครับผมไม่ได้พูดตัวอย่างครับนี่เป็นหลักเกณฑ์ฮะของการลี้ภัยของเยอรมัน อืม เดี๋ยว ๆ นี่ นี่พูดถึง นี่พูดถึงตัวอย่างใช่ไหมคะ ไม่ ได้ ไม่ ได้ไม่ได้เจาะจง โอ้โฮ ก็ ก็ได้เลยสิ เข้าข่ายตั้งกี่ข้อล่ะ อะ คุณคิดว่าเข้าแล้วใช่ไหมการขอลี้ภัยเนี่ยยื่นยังไง นะ ก็เออ เรื่องเนี้ยคือมิ้นสงสัย เพราะว่าจริง ๆ แล้วเวลาจะยื่นขอลี้

ได้รับการคุ้มครองแล้ว ยื่นคำร้องที่นี่คือปากเปล่าก็ได้ ถูกต้องครับคุณยื่นคำร้องไปว่าคุณเนี่ยมีการ หนีมาจากประเทศไทยเพราะประเทศไทยเนี่ยได้ละเมิดได้โอ้โหข่มขู่คุกคามนะอ่าลักษณะของการต่างๆว่านี่มันเป็นเรื่องของการศาสนาเงินก็เอามาใช้ในเรื่องของศาสนาไม่ได้ว่าเอาไปใช้ส่วนตัวเลยแต่ว่าเป็นการใช้วัตถุประสงค์ อืม
ยิวในสงครามโลกครั้งที่สองของฮิตเลอร์ ดังนั้น วิธีการคิดเนี่ยจะไม่เหมือนกันถามว่าทำไมเขารับซีเรียเป็นล้านคนล่ะครับที่เยอรมัน ถ้าคุณมิ้นบอกว่าโอ๊ยทำไมต้องง่ายนักง่ายไม่ง่าย ก็รับซีเรียไปเป็นล้านคนที่เข้าไปอยู่ในเยอรมันทุกวันนี้ เป็นล้านนะครับถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเยอรมันเนี่ย เอืม อืม อืม ก็คือ อยู่ภาย อยู่ภายใต้ข้อบังคับอนุสัญญาลี้ ภัยป็นประเทศที่น่าสนใจและไปที่ถูกที่มากผมต้องบอกว่างานนี้กลับ
คุณก็ต้องหาเอกสารหลักฐานและการสัมภาษณ์เขาจะสัมภาษณ์คือคนสัมภาษณ์เนี่ย
เขาไม่ใช่ว่าไม่มีความรู้ในประเทศไทยเผลอเขาเอาคนที่พูดภาษาไทยมาได้ด้วย
ก็จะสัมภาษณ์พรมเมธีว่าเป็นยังไงเกิดอะไร
ทีนี้คนตัดสินเนี่ย แน่นอนครับเขาไปที่นี่ เออ
สำนักงานลีภัยและอบพยพเขาบอกว่ามีคำร้องที่ไปขอ
ที่สำนักงานลีภัยอพยพของเยอรมันเนี่ยคุณรู้ไหมเป็นแสนแสนคำร้อง
เป็นแสนนะครับไม่ใช่ว่าเป็นหลักพันหลักหมื่น
ขณะว่าเขาต้องเพิ่มเจ้าหน้าที่ของเยอรมันเนี่ย สองพันห้าร้อย คน
สารจัดการเรื่องคำร้องอย่างเดียวเพราะฉะนั้นสองเดือนเนี่ย
ผมพูดได้เลยเป็นไปไม่ได้อืมดังนั้นที่ผมบอกว่าทางตำรวจเนี่ย
ก็อาจจะต้องจับมือเปล่าผมฟันทงไว้นะฮะซึ่งจริงจริงเนี่ย
ทางตำรวจไทยไม่น่าไปครับประเมินสถานการณ์ผิดประเมินสถานการณ์ผิด
เพราะว่าเมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยในเยอรมันเนี่ยไม่ว่าคุณเหยียบแผ่นดินนะฮะ
เยอรมันถ้าเกิดเขาไม่ให้คุณเข้าเขาจะเอาตัวคุณไปกักไว้ในห้องกักตัว
บริเวณกักตัวที่สนามบินและรอส่งกลับประเทศต้นทาง

ระหว่างพิจารณาเขาก็ให้สิทธิ์ว่ายังไม่ให้พบ
จะพบได้ไงพบตรจะไปพบกับพระพรหมเมธี
กลับบ้านเถอะแล้วเถอะไม่มีอะไรหรอกเคลียร์

เขาไม่พบเพราะว่าเป็นการคุ้มครองของผู้ลีภัยว่าจะต้องไม่เจอ
ดังนั้นเดี๋ยวผมคุยต่อท่านผู้ชมงานนี้งอกครับงานนี้ยาวขึ้นครับ

ก็คงใช้เส้นลำบากแล้วครับเยอรมันเพราะว่าเขาทำการตามกฎหมายอนุสัญญา
ปี หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง เรื่องการลีภัยหลังจากยื่นแล้ว
ทางการก็คือเยอรมันเนี่ยก็จะคุ้มครองสถานะของผู้ยื่นลีภัย
ซึ่งมีเหตุผลต่างนานาแล้วครับไม่ว่าเชื้อชาติศาสนาสัญชาติการเมืองสังคม
ด้วยความหวาดกลัวว่าประเทศต้นทางเนี่ยแม้ว่าเขาจะรับหรือไม่รับ
การไม่รับของเขาก็ไม่ใช่ให้ไล่กลับเลย
คือต้องให้อยู่ขับไล่ไปไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นซีเรียหรือว่า
ประเทศต่างอพยพมาแล้วคุณก็ไปกันพื้นที่พวกลีภัยค่ายลีภัย
ให้เขาอยู่ก็ยังไม่ไปด้วยยังไม่เข้าประเทศด้วย
ทีนี้เมธีพรมเมธีเนี่ยผู้ช่วยสัมพันธวงศ์เนี่ย
อ้างเรื่องศาสนา อ้างเรื่องศาสนาว่าถูกกันแกล้ง
ถูกกันแกล้งในการเรื่องศาสนาว่าเรื่องการทั้งตำรวจเนี่ย
เขาบอกฟอกเงินเห็นไหมคนละเรื่องกันนะฮะคนละเรื่องกัน
ทีนี้เรื่องเนี่ยไปที่ บี เอ็ม เอฟ ก่อนนะฮะไป บี เอ็ม เอฟ ก่อนในขณะนี้เนี่ย
ถ้าเกิดอายการเนี่ยทางฝั่งไทยเนี่ยว่าอายการต่างประเทศเนี่ย
ว่าเป็นการฟอกเงินก็ต้องส่งหลักฐานไปโต้แย้ง
ซึ่งจริงเนี่ยถ้าพบตรไปกับทีมตำรวจไปสามสี่คนเนี่ย
คงคิดว่าจะไปลาวมึงไปเขมรก็ไปเอาตัวกลับมาได้
คงไม่ได้ง่ายอย่างนั้นหรอกครับนะฮะ ทีนี้ถามว่า
ถามว่าทำไมเป็นเยอรมัน
ผมก็อธิบายให้แล้วเพราะเยอรมันเนี่ยมีเครือข่ายของธรรมกาย
คุณจำได้ไหมครับเมื่อปีสองปีที่แล้วธรรมกายมีปัญหาอะไร
ค่ะก็เจ้าอาวาสหายใช่ไหมคะ
เจ้าอาวาสก็ยังไม่อยู่อดีตเจ้าอาวาสก็คือพระธรรมชโย

คือผมมั่นใจนะ มั่นใจเลยนะ ว่าอยู่ที่เยอรมัน มั่นใจ
หรือในประเทศใกล้เคียงเยอรมัน

เพราะว่าเครือข่ายของวัดธรรมกายเนี่ยไปที่ยุโรปเนี่ยมานานแล้วนะครับ
ถึงขนาดมียี่สิบสามวัดเนี่ยคุณคิดว่าเมื่อมีวัดแล้ว
คุณจะต้องมีทีมฝ่ายกฎหมายไหมทีมฝ่ายนู้นฝ่ายนี้ฝ่ายอาคาร
คุณต้องยุ่งเกี่ยวกับกฎหมายแน่นอนแม้แต่
คุณแค่ซื้อที่คุณก็ต้องยุ่งเกี่ยวแล้ว
ดังนั้นถามว่าเรื่องนี้เรื่องทำไมจะต้องเป็นธรรมกาย
เพราะปีสองปีก่อนจำคดีได้ใช่ไหม
ที่มีการบุกธรรมกายนะ
เพื่ออันนี้ทางการเมืองตัดท่อน้ำเลี้ยงธรรมกาย
คดีเงินทอนวัดเนี่ยเป็นคดีต่อมานะฮะ
เริ่มมาตั้งแต่ปีสองปีที่แล้วแล้วนะ
มันเริ่มมาแล้วเรื่องเงินทอนวัดว่าวัด
เอาเงินบำรุงตำนุรุงศาสนาไปนะฮะ
แล้วก็มีวัดต่างเนี่ยที่อยู่ฝั่งมหานิกายเนี่ย

ความใกล้ชิดของพรมเมธีเนี่ย

ตัวพระพรมเมธีเนี่ยมีความใกล้ชิดกับฝั่ง
มหานี่ฝั่ง ฝั่งธรรมกาย

ทีนี้จริงเนี่ยถ้าผมพูดธรรมกาย

เจ้าพ่ออสังหาริมทรัพย์ที่โดนไปด้วยทั้งพ่อทั้งลูก
เจ้าพ่ออสังหาริมทรัพย์ของประเทศไทย
ชื่อย่อออ่างหรืออนันต์เนี่ย ไม่ต้องย่อแล้วใช่ไหมก็โดนไปด้วยทั้งพ่อทั้ง ไม่ต้องย่อแล้ว

มาสี่สิบพรรษาห้าสิบพรรษาพอกลับมาบวชใหม่หรือพรรษาที่หนึ่ง นะทีนี้ตรงนี้นะครับเป็นเรื่อง เริ่มใหม่
ท่านวิษณุก็บอกว่ามันกลับมาได้นะแต่ก็มีคนโต้เถียงนะฮะปัจจุบันเนี่ยแน่นอนครับในระบบสงฆ์ไทยเราเนี่ยแบ่งเป็นธรรมยุทธ์กับ
มหานิกายนะฮะมหานิกายมหาก็คือส่วนมากล่ะครับ ส่วนมากของสงฆ์ไทยก็ ค่ะ
มหานิกายธรรมยุทธ์มันเริ่มต้นมาจากท่านล้นเก้ารัชกาลที่สี่ไปบวชนะฮะและมีความ
เลื่อมใสในพุทธศาสนาก็ตั้ง นิกายธรรมยุทธ์ซึ่ง ท่านล้นเกล้าเนี่ยเป็นเจ้าอาวาสวัดหลา
ชานะอยู่ที่สามเสนนะเริ่มจากนั้นมาก็มีแบ่งกันธรรมยุทธ์กับมหานิกายนะซึ่งใน
มหาเถระสมาคมก็มีแบ่งฝั่งธรรมยุทธ์กับฝั่งธรรม ธรรมยุทธ์กับมหานิกายบางวัด
มหานิกายบางวัดเป็นธรรมยุทธ์ถ้าท่านผู้ชมมองดูคุณมิ้นก็คงจะทราบ

จับปัจจัย นะครับไม่จับปัจจัย

ผิดท่านนะ เออ อ้าว เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะ

หมดเนี่ยตอนนี้ต้องรอดูกันล่ะค่ะว่าขั้นตอนต่อไป

ถูกต้องคุณคุณมิ้นพูดถูกเป๊ะเลยแล้วคุณมิ้นก็ต้องระวัง

ให้เรียบร้อยคือคุณเป็นพระนะ

พรุ่งนี้ ครับ อะรอ ติดตามกันนะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้หมดเวลาของชูวิทย์ตีแสกหน้าแล้วแต่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องค่ะช่วงหน้าต้องไปดูด้วยกับเรื่องรอบขอบสนามกับปัญหาประตูเจ้าปัญหาของฟุตซอลนะคะที่ยังคงติดขัดกันอยู่ระหว่าง พี ที ที Blue Wave ชลบุรีกับสุราษฎร์ธานีจะแก้ปัญหากันยังไงติดตามกับคุณชนะแล้วก็คุณเจวรปัตรวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ